ผลดีหรือผลเสียหรือผล

ว่าโครงสร้างอำนาจทางการเมืองเราเนี่ย

มันไม่ได้จบที่รัฐสภา
มีกลไกฟังก์ชั่นทางอำนาจนะครับที่
ที่เราเรียกว่าระบอบรัฐพันลึกก็แล้วกัน
จารีตอะไรก็แล้วแต่นะครับมันมีอีกหลาย
กลไกนะครับ การที่

มั่นอกมั่นใจได้ในระดับหนึ่งว่า

แต่ต้องอยู่ในระดับที่ควบคุมได้
และต้องไปในทิศทางที่

ของคน อ่าแล้วการที่มี
มีลุงโทนี่นะครับไปอยู่ข้างในนะครับ

ก็ใช้ภาษาว่าตัวประกัน ตัวประกัน

คุณเศรษฐาเนี่ยเพราะว่าพรรครวมไทยสร้าง
พอสวนะครับเห็นว่ารวมไทยสร้างชาติ

อันนี้ผมอันนี้ต้องพูดกันใหม่เลยนะครับ

ไม่เกี่ยวกับการต่อรองเก้าอี้รัฐมนตรี

เรื่องนี้จริงนะครับแล้วผม
เรียนว่าการตัดสินใจกันในวันนั้น

คำว่ากระบวนการที่ศาลเสร็จสิ้นแล้วเนี่ย

คือตอนที่กลับมาครับตอนที่ไปที่ศาล
ศาลต้องอ่านคำพิพากษานะครับ

แล้วจำนวนปีที่ต้องติดอะมันจะหมายถึงว่า

ที่จะขอลดโทษบ้างพักโทษบ้างเนี่ย

เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยไอ้การตัดสินใจว่าจะโหวตกัน
ในวันนั้นนะครับมันเกิดขึ้นหลังจากศาลเนี่ย

คือตอนแรกเนี่ยทุกคนคิดว่าห้าปี ใช่
เพราะว่าไม่นับไม่นับต่อ ไม่นับ
ตอนนี้นับต่อ อ่าสามปี สองปีกับสามปีเนี่ย นับนับรวม แต่ว่าห้าปีเนี่ยมานับต่อ คือคุณทักษิณเนี่ยมีสามคดี สองปีสามปีและห้าปี มันน่า
สามปีเนี่ยมันจะซ้อน และห้าปี

ผมถึงได้บอกไงบอ กว่าแต่พอ ศาลท่านบอกว่า

คือผมน่ะ เข้าใจ ว่า โดยโดยปรากฏการณ์เนี่ย ก็ต้องอยู่สอง ปีกว่า อ่า

แต่จุดจุด นี้นะครับผมขอ อนุญาต นะครับเรื่องต่อรองก็ต่อรอง ไปนะครับ ครับ
เรื่องนี้ก็ส่วนเรื่องนี้มันคนละเรื่อง
นะครับ อันนี้ต้องพูดกันแบบกันแบบเปิดๆกันตรงนี้แหละ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับเรามา
เปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับแล้วก็ชม